เอาอุ้มเลยค่ะอุ้มเลยอุ้มนอนยาว
นี้เด้อ หน้าตะแคงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว

อ๋อโทรแล้วค่ะคุณแม่โทรแล้ว
พอแล้ว

เอา เอา
อยาก
เออ

ยังพ่อ
เฮ้ย ลาบ

เออเออ มันกล้ามันไป เชิญครับ ชื่อ

สารคามแผนกทารกวิกฤตค่ะ พอดีตอนแรกมา

งาน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปีแถลงข่าวของมหาสารคาม

รู้ว่ามีคนเจ็บอะค่ะ พอไปถึง
หมดสติแล้ว แล้วก็มีทีม ซี พี อาร์ อยู่ ก็เลยเข้าไป
ช่วยในทีมนะคะ อาการท่านก็

สติไปแล้วก็หัวใจหยุดเต้นของเราก็ได้ทำ
ที ซี พี อาร์ เป็นหนึ่ง cycle คนไข้ก็
ดีขึ้นนะคะ ก็เลย ตามหนึ่งหกเก้ามาช่วยรับไปรักษาต่อค่ะ